บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าโดยมีชาวเมืองจำนวนมากออกมาร่วมไว้อะไรแล้วก็ให้กำลังใจกับญาติของผู้เสียชีวิตนะครับ
ขณะที่ล่าสุดมีการออกมาเปิดเผยภาพของนายโอมามาทีนผู้ก่อเหตุในสารคดีเมื่อหลายปีก่อนด้วยครับ
จนมีผู้เสียชีวิต สี่สิบเก้า คน
ซึ่งขณะนั้นเขาทำงานเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
และเข้ามาห้ามทีมถ่ายทำสารคดีเข้าไปในพื้นที่ห่วงห้าม
ภาพของนายโอมามาทีนนั้นปรากฏเป็นส่วนหนึ่งของสารคดีที่ถูกนำไปเผยแพร่อีกครั้งเมื่อวานนี้ครับ
โดยผู้ผลิตสารคดีชิ้นนี้ก็ได้ออกแถลงการตามมาว่า
เขาได้นำภาพของนายโอมามาทีนที่บันทึกได้

โดยหวังว่าจะสามารถช่วยการสืบสวนได้

นี่ก็คือเป็นพิธีศพของหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์กราดยิง

ท่ามกลางความโศกเศร้าของบรรดายาด

ซึ่งเป็นกลุ่มของชาวเมืองรวมทั้งเป็นชาวเมืองออเรนโดนั้น
จำนวนหนึ่งก็เดินทางไปร่วมไว้อาลัยและเฝ้าสังเกตการณ์เหตุการณ์อยู่ห่างๆด้วยครับ